กับคาแรคเตอร์ในงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ

ชลายนคุปเนี่ยนางร้ายร้ายในจอ

ไม่ได้ทำตาขวางดุดันเหมือนในละครนะคุณผู้ชม

ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเจอในงานบวงสรวงละครค่ะที่เล่นกับพี่ยุ้ยจีรนันท์
พิมบอกว่าถือเป็นประสบการณ์ที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงเก่งอย่างพี่ยุ้ยเลย
ซึ่งพี่พิมยอมรับว่าแรกที่เล่นร้ายนะก็มีเครียดติดกลับมาที่บ้านเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ค่ะมันเหมือนมีบอกแบบว่าเอา autopilot ค่ะ เข้าฉากปุ๊บก็เปิดโหมดร้ายปั๊บ ไม่กลัวอินจัดนะคะ จนติด character มาใช้ในชีวิตจริงเลยจ้ะ
แล้วก็หลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่ายุค เก้าสิบ เนี่ยพิมพันธ์เนี่ยคือดาราสาวสุดปังเซ็กซี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันชอบมากเป็นคนที่หน้าไทยๆแต่ว่าถ่ายแบบแล้วดูอินเตอร์มากๆเลยนะคะ ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำมามากที่สุดคนนึงเลย ค่ะ
อย่างนี้นะคะจะมีโอกาส comeback อวดบิกินี่บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่พิมกันจ้า
บางเรื่องก็ร้ายเร็วไปเลย แล้วคนก็เห็นเราในละครเขาก็ติด เขาก็คิดว่าเราจะโหดจะดุในละคร บางคนไม่กล้าคุยกับเราไง เราไปทำไมเขาไม่ยิ้มให้ เออเขาจริงๆแล้วเขาเกรง แต่ตัวจริงนั้นน่ารัก
เมื่อก่อนสมัยก่อนเวลาเราเล่นร้ายแล้วคนจะเกลียดเราเข้าไส้เลยอะด่าไปไหนก็จะแบบเขาอินมากเคยเจอเคยเจอแบบนี้แต่ว่าตอนเนี้ย
เขา โลกมันเปลี่ยนไป อันหนึ่งคือพิมพ์เป็นแบบสาวเซ็กซี่มาก่อนนะคะ
จะมี จะมีโอกาสไหมมีโอกาสแบบถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม โอ้ไม่เป็นไรค่ะให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้ปล่อยของ โอ้พี่พิมพ์ค่ะนอกจากพี่พิมพ์เซ็กซี่นะ
หลายคนคงจำกันได้คุณผู้ชมค่ะแอคติ้งดีมาก

เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องสู้ฮกพี่พิมอยู่ดีแหละ

การันตีด้วยฝีมือนะคะคุณผู้ชมค่ะ